คลิปต่อไปนี้ช่วยกันดูหน่อยค่ะ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่สุราธานี
ถ่ายติดเงาปริศนา
เขาก็สงสัยว่าคนหรือไม่ใช่คน

ฮะ

แต่มันมีความเหมือน เนี่ย หรือเป็น
วิ่งหรือรถจักรยาน

ไม่รู้เลย แล้วก็ภาพค่อนข้างมัวด้วยนะคะ
ก็เลยสงสัยกันไปว่าเอ๊ะ

กล้องหน้ารถถ่ายติดเงาอะไรบางอย่าง

แปลกคือไม่มีทีท่าจะหลบรถที่แล่นมา
จนเจ้าของรถเนี่ยต้องหักหลบเองค่ะ
เจ้าของคลิปก็นำไปโพสต์ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก
รายงานเหตุสุราธานีนะคะ

ดีผมขับมาไม่เร็วยืนนิ่งอยู่ไม่หลบ

ผู้คนก็พากันแสดงความคิดเห็นถึงภาพในคลิปนะคะ

อาจเป็นสาเหตุให้ถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ขณะที่บางส่วนก็ยืนยันว่าสิ่งที่เห็นคือ

หรือนายรัตนชัยเครือพัฒน์อายุ ยี่สิบ ปี
อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานีอำเภอท่าฉาง

แล้วก็เล่าว่าคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเวลาประมาณสองทุ่ม

หลังไปส่งพี่ชายที่สนามบินสุราช

ก็เห็นเงาคล้ายคนยืนนิ่งอยู่กลางถนน

จึงหักหลบจนเกือบเสียหลัก

ก็ยังเห็นคล้ายกำลังเดินพุ่งเข้ามาหารถ

ไปฟังเสียงของเจ้าของคลิปกันค่ะ
เราเราขับรถมาแล้วเจอเจอยังไงเป็นยังไง
ผมขับแล้วก็ยืนอยู่

แล้วหลังจากนั้นเห็นอีกไหมหรือว่าเราไม่ได้มอง

ส่วนตัวเราเชื่อไหมว่ามันเป็นสิ่งลี้ลับหรือว่าเป็นคนเดินข้ามถนน
ก็เชื่อบ้างครับเพราะมี พี่ๆที่กู้ภัยครับเขาเคยเล่าครับ

ส่วนตัวไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เห็นคือคนหรือสิ่งลี้ลับ
เพียงแต่แปลกใจที่จุดนี้มักเกิดอุบัติเหตุ

ถ้าเป็นคนก็ฝากเตือนให้ระวังรถด้วย
ครั้งนี้โชคดีที่หลบทัน ถ้าไม่ทันอาจเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
โดยจากนี้ตั้งใจจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ไม่ว่าสิ่งที่เห็นจะเป็นคนหรืออะไรก็ตามค่ะ
เป็นเพราะว่าจุดนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ก็เลยไม่แน่ใจ ว่าเป็นคนหรือเป็นอะไร ใช่
ซึ่งถ้าเป็นคนไปข้ามถนนในเวลาแบบนั้น
รถวิ่งเร็วแบบนั้นข้ามคนเดียวมืดเนี่ย
มันก็อันตรายมากนะ

แต่แต่คนคน หรือ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเหมือนสวนมามันสวนมาใช่ไหม
ใช่ลักษณะเหมือนย้อนกลับมาอย่างนี้
มันไม่ได้เหมือนเป็นมุมข้าม ไม่แน่